ก่อนหน้านี้ชอบโดนเมาส์บอกว่าตัวใหญ่บ้างล่ะ
ไม่อยากจะแบกเลยแบกไม่ไหว แต่ว่าหลังมาคุณผู้ชม
และล่าสุดไปเที่ยวปาร์ตี้ริมทะเล
ไปดูซิว่านุ่มจะต้องอิจฉาหมากปรินขนาดไหน

เขาบอกว่าจัดให้ชมกันแบบเนื้อเน้น
ไม่แคร์หวานใจกันเลยทีเดียวงานนี้
ไม่รู้ว่าหมากปรินจะหวงจนควันออกหูหรือเปล่า
ด้วยการหลบไปพักผ่อนริมทะเลนะคะที่พัทยานี่เองค่ะ

ท้าสายลมแสงแดดภายใต้บิกินี่ตัวจิ๋ว
อวดหุ่นเฟิร์มแซ่บเซ็กซี่นะคะ
แล้วก็ขอแบ่งปันให้กับแฟนคลับให้ได้เห็นกันด้วย
แต่งานนี้ไม่รู้ว่าเห็นแล้วจะคลายร้อน
หรือว่าเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนมากขึ้นนะคะ

เป็น เยอะเยอะ เขาผอมลงเยอะ ใช่
ก็ต้องผอมลงแหละเพราะว่าเป็นพรีเซนต้งพรีเซนเตอร์

จะมีความสวยขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียว

อันนี้ดิฉันกำลังพยายามเพิ่มอวบอยู่แล้วเดี๋ยวดิฉันลดปุ๊บจะได้สวยเป๊ะ
ตอนนี้อยู่ระดับการเพิ่มอยู่ ขอเพิ่มไปเรื่อยก่อน